ส่วนบรรยากาศล่าสุดที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน

ในศึกฟุตบอลโลกรอบคันเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ
รายงานสดมาจากสนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ
ขณะนี้บรรยากาศที่หน้าอินดอร์สเตดียมหัวหมาก
บริเวณด้านหน้าสนามราชมังคลากีฬาสถาน
แฟนฟุตบอลก็เริ่มเดินทางมาทยอยรับบัตรเข้าชม
จากการจองออนไลน์นะครับในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติญี่ปุ่น
ขณะที่บางส่วนที่ไม่มีบัตรครับ
ก็มารอที่หน้าสนามราชมังคลากีฬาสถานตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาครับ
บรรยากาศขณะนี้ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
บริเวณด้านหน้าราชมังคลากีฬาสถานครับ

ที่มารอรับบัตรเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลโลก

ซึ่งตัวแทนจำหน่ายก็จะเปิดรับบัตรตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป
ขณะเดียวกันได้มีแฟนบางส่วนที่ไม่มีบัตรเข้าชมการแข่งขัน

บางส่วนเดินทางมาจากต่างจังหวัด
อย่างไรก็ตามบริเวณหน้าสนามในเบื้องต้นไม่มีบัตรจำหน่ายแล้ว
และที่น่าสนใจก็คือมีการปล่อยข่าวจากทางอินเทอร์เน็ต
ว่าจะมีการจำหน่ายบัตรล็อตสุดท้ายตอน สิบเอ็ด นาฬิกาทำ
ให้ผู้ที่ไม่มีบัตรและมารอซื้อบัตรต้องผิดหวังไปตามๆกันครับ
ก็เขาบอกไอ้ทีแรกก็ให้บุญเติมจำหน่ายใช่ไหม

เพราะว่ามันไม่มีปัญหาอะไรในสมาคม
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นไอ้นี่เนี่ยไทยทิเก็ตเนี่ย
แล้วทำไมคุณไม่บอกก่อนที่เราจะไปจองแล้ว

ปกติเราจองคนหนึ่งได้ห้าใบกลุ่มเรามีห้าคน
จองคนเดียวมันก็ได้แล้วห้าใบนะ
แต่ครั้งนี้บอกว่าสองคนไปแค่หน้างานแล้วเขากลับตัวทันไหมล่ะ
พอเพื่อนโทรมาบอกอ้าวมันก็ไม่ได้แล้วอะ
แล้วคนที่เขามีอยากดูอย่างนี้นะเข้ามาอย่างนี้แล้วมันได้ดูไหมล่ะ
โอ้โหเออ

เราดูได้ดูเขาทุกนัดน่ะนะ
ขณะที่บัตรที่ขายหน้าสนามเนี่ยจะเหลือเพียงแค่บัตรกองเชียร์ทีมเยือนเท่านั้นนะครับ
ที่จะเปิดจำหน่ายในเวลา สิบสาม นาฬิกาครับ
โดยต้องแสดงพาสปอร์ตจึงจะสามารถซื้อได้ครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จัดกำลังตรวจตราที่หน้าสนามทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ
และจะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับ
เบื้องต้นราคาบัตรเกินราคาพุ่งขึ้นไปถึงประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทแล้วครับ
ขณะที่การจราจรภายในสนามราชมังคลากีฬาสถานบริเวณการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็ได้ปิดการจราจรตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกา
คุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ก็ขอให้ศึกษาเส้นทางก่อนออกเดินทางครับ
คุณผู้ชมครับอย่างไรก็ตามแฟนบอลกลุ่มด้านหลังผมนี้นะครับ
เป็นแฟนฟุตบอลที่รับซื้อบัตรที่ไม่มีผู้ที่ ที่ไม่มีคนดูนะครับ
ก็จะรับซื้อบัตรในราคาปกตินะครับนี่ก็เป็น
ลักษณ์ดีของแฟนฟุตบอลชาวไทยครับ

วิรวิทย์เชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ